มาดูเรื่องนี้กันต่อคุณผู้ชมค่ะผู้โดยสารโวยค่ะถูกแท็กซี่โกงมิเตอร์นะคะ
เขาเคยไปสามร้อยกว่าบาทแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเจอไปพันกว่าบาทนะคะ
แถมยังดื่มเหล้าบนรถแล้วลินเหล้าใส่ฝาให้ผู้โดยสารดื่มด้วย
เขาก็ดื่มเพราะความกลัวแต่เรื่องนี้ไม่จบค่ะผู้โดยสารเขาไม่ยอมจ่ายค่ะ
ไหนอะ พันห้าสิบพันพันยี่สิบเก้าบาท หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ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
น้องเคยน้องเคยนั่งมานะ จากหมอชิดนะ
แล้วรอบที่แล้วน้องนั่งมาสามร้อยสิบบาท ที่เดิมที่เดียวกันแต่พี่มาหนึ่งพันหนึ่งร้อย
หนูดู จี พี เอส พี่อย่าพาน้องอ้อม เออพี่อย่าพาอ้อมด้วยนะ สแกงามอะน้องมาแชร์โลให้ผม
แต่สภาพนี้ไม่ได้นะเนี่ยขับแท็กซี่อะไรพี่กินเหล้า
ค่ะ ตกลงกันไม่ได้ ผู้โดยสารเขาไม่ยอม เพราะเขารู้ว่าราคามันแค่ สามร้อยสิบ บาท
เขาเคยนั่งมาแต่ ครั้งนี้ เออ เรียกไปพันหนึ่งร้อยยี่ สิบเก้า ค่ะ แท็กซี่ที่ไหนนั่งขึ้นเป็นพัน โอ้โ ห
แท็กซี่คันนี้ถ้าดูในคลิปไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนด้วยนะคะ
เรื่องระยะทางไม่ยอมค่ะต้องการเงินค่าโดยสารทั้งฝ่าย
ผู้โดยสารก็ไม่ยอมเพราะมันแพงเกินไปโทรแจ้งตำรวจเลยค่ะ
สักพักสายตรวจมาคนขับแท็กซี่ถึงยอมจบง่าย
แต่ผู้โดยสารก็ติดใจว่าทำไมตำรวจไม่ทำอะไรเลย
แถมบอกว่าให้ไปแจ้งความที่โรงพักด้วยนะคะ

ญาติก็เลยทางผู้โดยสารก็ติดใจเรื่องนี้เป็นอย่างมากค่ะ
ตอนมาตอนแรกยังบอกห้าร้อยคนละครึ่งอยู่เลย
พูดว่าขอห้าร้อยดีกว่านะ เออ จบ

อ้าวไม่ได้ขับแล้วใครขับมาเนาะ
มันขับมาเหรอ

บาทเอง และและสามชั่วโมง สามชั่วโมงมันแค่ร้อยแปดสิบนาที ร้อยแปดสิบคูณสองก็เท่ากับแค่สามร้อยหกสิบบวกค่ามิเตอร์ แพงๆก็ก็แค่เจ็ดร้อยมันมันยังไงมันก็ไม่ถึงทำไมไม่จับไว้คนขับเขาเมานะพี่ อืม ครับ
เขาดื่มเหล้ามาถ้าปล่อยไปอย่างนี้แล้วถ้า ไปรับผู้โดยสารต่อล่ะจะทำยังไง
พี่ชายผู้โดยสาร ก็ติดใจว่าทำไมตำรวจไม่ตรวจสอบแท็กซี่เลยนะ คะไม่รู้ว่าเมาเหล้าหรือเปล่าด้วยนะคะเพราะว่าเขากินเหล้าในรถด้วยค่ะอ่า ครับ